ไปดูชีวิตของคุณตาวัยเจ็ดสิบสองปีนะครับ
ท่านก็เครียดเรื่องของสุขภาพที่มันย่ำแย่
ก็เลยปีนขึ้นไปที่แท้งน้ำปลาปลาหมู่บ้าน

แล้วก็เอาเบียร์ไปซดย้อมใจ
กะว่าเดี๋ยวจะฆ่าตัวตายจะกระโดดลงมา
แต่ซดไปซดมาและกำลังคิดว่าเดี๋ยวเราจะกระโดดมาฆ่าตัวตาย
ปรากฏว่าเมาหลับผลอยไปซะก่อนคุณ
คือจากคอแข็งต้องกินเหล้าคอแข็ง

คุณตาตอนแรกนึกว่านั่งอยู่บนนั้นห้อยขามาแบบนั้น
ขึ้นไปนั่งทำไมชาวบ้านก็กลัวว่าจะตกลงมา
เรียกไปเรียกมาคุณตาก็ไม่ตื่นสักที
ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ
ให้ขึ้นไปช่วยเหลือคุณตา
มากันหมดเลยฮะทั้งตำรวจสพคง

พร้อมเต็มที่ครับเพื่อช่วยเหลือคุณตา
ปรากฏว่าไปถึงจุดเกิดเหตุ

สิ่งที่เห็นคือคุณตาท่านนี้ที่ตอนแรกขึ้นไป

ก็คือคุณตาช่วยแก้วระวังอายุเจ็ดสิบสองปี
หลับไปแล้วครับห้อยขาลงมา
แต่ตัวหลับอยู่ชั้นบนสุดของแท้งน้ำ
สูงจากพื้นประมาณถึง สิบสอง เมตร เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะก็ต้องเตรียมรถกระเช้าแบบนี้ แล้วก็ปีนขึ้นไป ปลุกคุณตาเรียกเท่าไหร่
ตื่นแล้วก็ต้องเหมือนติดเซฟตี้ให้คุณตานะก่อนที่จะนำตัวคุณตาเนี่ยลงมานะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เชือกมัดตัวตาข่ายเอาไว้กับราวเหล็ก
แล้วก็เรียกรถกระเช้าขึ้นไปนำตัวของคุณตาลงมา
ตาเนี่ยหลับลึกจริงขนาดเจ้าหน้าที่นะ

จนสามารถนำตัวคุณตาลงมาจากแท้งน้ำ

คุณตายังไม่ตื่นเลยคุณ ยังหลับอยู่เลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ยกใส่เปรย์ส่งโรงพยาบาลนะครับ
จากการสอบถามเพื่อนบ้านทราบว่าคุณตาป่วย
เป็นโรคซึมเศร้าด้วยด้วยโรคอื่นนะ
เพราะว่าท่านสูงอายุแล้วกินยารักษา
แล้วก็มีความเครียดเรื่องปัญหาสุขภาพก่อนจะมีคนเนี่ยมาพบมาเจอว่าคุณตาเนี่ยนั่งห้อยขาอยู่บนแท้งน้ำก็ตะโกนเรียกปรากฏว่าไม่เห็นขยับข
ตัวเลยก็กลัวว่าถ้าคุณตาได้สติขึ้นมาเดี๋ยวลุกขึ้นมาพลวดพลาด

แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือ
จนกระทั่งเข้ามาช่วยอย่างปลอดภัยนะครับ
หลังจากนี้ญาติญาติก็คงต้องคอยดูแลคุณตาอย่างใกล้ชิด
ไม่ให้ออกมาก่อเหตุเพื่อจะฆ่าตัวตายอีกนะครับ